เจาะแจ๊ริมจอ วันเนี้ยพ่อหนุ่มรูปหล่อเสียงดี นามว่าเบิ้ลปทุมราช เขาไปถ่ายละครในสวนส้มโอ
บอกเลยว่าถึงถ่ายละครก็ไม่ทิ้งเลือดนักร้องนะ
วันนี้อยู่สวนส้มโอ ลูกใจโตหอมหวานอร่อย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนส้มโอ นครปฐมนะครับ
เป็นหนึ่งในซีนละครเพลงรักรอยแค้นได้กินส้มโอฟรีๆหวานๆอยู่หลังสวนด้วยนะครับ
เฮ้ยมาเฮ็ดหยังสวนสมองกู

บ่แม่น เข้ามานี่จับมึงได้นี่ เอ้า

Run. 可以喝装了。

ส้มโอหอมหวานอร่อยไหมล่ะพ่อคุณ
สับสี่คูณร้อยขนาดนี้พ่อเบิ้ลคนดีของดันยังอยู่ดีไหมล่ะคะนั่น
แม่แต่ว่าก็ว่านะไผ่นอรับบทเป็นเจ้าของสวน
มันเนียนหลาย